คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงอาชีพยอดฮิตของคนในวงการลูกทุ่ง
หนึ่งในนั้นก็คือแม่ค้าออนไลน์
เพราะช่วงนี้เนี่ยโควิดทำพิษทำพิษมาแล้วกว่าสามปีนะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนะคะนี่เลยค่ะนักร้องสาวสวยแดนใต้พี่ดวงจันทร์สุวรรณี
ก็มาเป็นแม่ค้าออนไลน์กับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
เบอร์ไม่โชว์ใจ หน้าจอมือถือ โชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ คิดยังไง อ่า เป็นยังไงล่ะ ร้องจนลืมต้นฉบับไปเลย ยังคุณไม่เบรกฉันเหรอ ยังอีกยังไม่หยุดอีก มันก็ได้อยู่นะคุณผู้ชมน่าจะจำกันได้แหละ

ของพี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีเจ้าของ

เบอร์แต่ไม่โชว์ใจเป็นอีกหนึ่งลูกทุ่งนะคะที่ไปโชว์เสียงร้องที่งานคอนเสิร์ต
ได้เลยนะคะพี่ดวงจันทร์บอกว่าตลอดที่โควิดระบาดที่ผ่านมาเนี่ย
พี่ได้รับผลกระทบเยอะมากเพราะอาชีพเดียวของพี่ก็คือการร้องเพลง
อยู่ในวงการมา ยี่สิบห้า ปีไม่เคยได้หยุดร้องเพลงเลย
จนมาเจอโควิดนี่แหละเลยทำให้ต้องหยุดไปโดยอัตโนมัตินะคะ
แต่ก็ยังโชคดีที่ยังพอมีความสามารถในเรื่องงานฝีมืออยู่บ้าง
ออกไปไหนไม่ได้แบบนี้ก็คิดหาทางนั่งทำงานอยู่บ้านมันซะเลยค่ะ
ด้วยการสั่งกระเป๋าจูดจากบ้านเกิดพัทธลุง
มาดีไซน์ตกแต่งขายในเฟซบุ๊คแบบนี้น่ารักเนอะ
ซึ่งนอกจากทำให้ตัวเองมีรายได้แล้วก็ยังช่วยสนับสนุนภูมิปัญญาชาวบ้านอีกด้วย
ไปฟังเสียงของพี่ดวงจันทร์กันหน่อยจ้า
ชาวบ้านที่สารกระเป๋าอยู่ที่ตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเนี่ย
เขามีผลกระทบเยอะมากเนื่องจากว่าต่างประเทศที่สั่งกระเป๋าจูดไปขายเนี่ย
เขาไม่รับกระเป๋าเลยคือในช่วงโควิดนะคะ
หญิงพอมีงานฝีมืออยู่บ้างถ้าจะเอาอ่า
ดีไซน์ของเราตรงเนี้ยมาลงที่กระเป๋าก็เลยเริ่ม
สั่งกระเป๋ามาจากพัทลุงค่ะ มานั่งตกแต่งที่บ้านวันละสี่ห้าใบ
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กแล้วพอสี่ห้าเดือนผ่านไปปรากฏว่าคนเริ่มสั่งไป
สั่งไปเรื่อยๆจนหญิงมีลูกค้าประจำเยอะมาก
ก็เลยต้องเปิดเพจกระเป๋าจูดบายดวงจันทร์ทำให้หญิงได้มีอ่า
ค่ากับข้าวในทุกๆวันโดยที่ตัวเองพออยู่ได้ในช่วงโควิด
เข้าไปติดตามกันได้ใครอยากได้นะเพจกระเป๋าจูดใบดวงจันทร์นะคะ
แฟนเพลงเห็นพี่ดวงจันทร์หันมาทำธุรกิจแบบนี้บางคนก็อยากรู้แล้วแหละ
งานเพลงล่ะยังร้องอยู่ไหมพี่ยงจันทร์บอกทันทีนะคะว่า
พี่อยู่กับการจับไมค์ร้องเพลงมา๒๕ปีจะให้ทิ้งได้ยังไง
คือถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะมีนาคมนี้แฟนเพลงจะได้ฟังเพลงใหม่อย่างแน่นอนค่ะ
เดือนมีนาคมนี้ตั้งใจจะมีซิงเกิลใหม่มาฝากทุกคนที่รอนะคะ แต่ว่าต้องรอดูสถานการณ์นิดนึงค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีนาคมนี้นะคะได้ฟังเพลงใหม่จากหญิงแน่นอนค่ะ
ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะหลังจากโควิดซาเราคงจะได้เจอกันตามเวทีคอนเสิร์ตต่างๆนะคะ
หน้าจอมือถือชอบเบอร์แต่ไม่ชอใจคนทอเขาคิดยังไงมือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ